ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันหน่อยที่เขากำลัง
การแชร์กระหึ่มโซเชียลกันในขณะนี้เป็นภาพปรากฏว่าชาย
แต่งกายคล้ายตำรวจมีการเจรจากับหญิงคนหนึ่ง
เพื่อต่อรองนะคะถึงเรื่องของการเรียกรับเงิน
ต่อลองเพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดี
ไม่ให้มีการตรวจปัสสาวะแล้วก็มีการถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้
เหตุการณ์นี้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเป็นอย่างไรติดตามชมคลิปค่ะ
เนี่ยค่ะฝ่ายหญิงก็พยายามเจรจาเสียงผู้ชายก็บอกไม่ได้ไม่ได้ลดให้แล้ว นะคะเราก็ไม่ทราบว่านี่คือการเจรจาอะไรยังไงกัน ครับ
แต่ว่าเพจเกลียงไกลไทยอ่อนเขานำมาเผยแพร่นะคะเป็นคลิปเจรจาต่อรอง
ระหว่างผู้หญิงรายหนึ่งกับชายที่แต่งกายคล้ายตำรวจนอกเครื่องแบบ
บทสนทนาของทั้งคู่กำลังต่อรองเรื่องจำนวนเงินที่ฝ่ายชายยื่นข้อเสนอเงินอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาท
แต่ฝ่ายหญิงต่อรองค่ะเหลือสามหมื่นบาทถ้วนได้ไหม
เพราะตอนนี้เธอหาเงินได้เพียงสองหมื่นบาท
แต่อีกฝ่ายยืนยันค่ะตัวเลขเดิมในสามหมื่นสามพันบาทแม้ฝ่ายหญิงจะขอความเห็นใจว่ามีเงินไม่พอ
แต่ฝ่ายชายก็ไม่ยอมบอกด้วยว่าหากเรื่องไปถึงศาล
เรื่องจะยุ่งยากกว่านี้เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ
นี่เริ่มจะเห็นการแต่งพงแต่งกายของผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ
แล้วก็คงหากเรื่องไปถึงศาลคงจะต้องจ่ายเงินมากกว่านี้แน่นอน
ดังระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในสถานีตำรวจภูธรแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรี
เป็นการต่อรองกันที่เหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาไปเสียแล้ว
กรณีนี้เป็นการต่อรองกันก่อนที่จะมีการตรวจปัสสาวะ
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่เรียกรับเงิน สี่หมื่น บาท
สุดท้ายเพจดังระบุค่ะว่าเรื่องนี้จบลงที่ สามหมื่นสามพัน บาท
อืม เรื่องนี้นะคะผู้สื่อข่าวไม่รอช้า
คุณผู้ชมคะลงไปตรวจสอบยัง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรี
ไปสอบถามเลยว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็บอกค่ะว่าจากกรณีที่มีคลิปดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ได้มีคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
พร้อมมีคำสั่งให้ตำรวจที่เกี่ยวข้องทั้งแปดนาย
ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรี
โดยให้ขาดจากตำแหน่งหน้าที่ต้นสังกัดจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
ด้านของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยค่ะ
กำชับให้การสืบสวนข้อเท็จจริงเนี่ยต้องเป็นไปด้วยความโปร่งใส
และจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ยืนยันชัดเจนไม่เอาตำรวจนอกรีดไว้หากกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา
โดยให้พิจารณาลงโทษทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาด
พร้อมกำชับนะคะให้พลตำรวจโทธนาชูวงศ์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
และพลตำรวจตรีเทียนชัยกำกับดูแลในเรื่องนี้เนี่ย
อย่าให้เกิดความบกพร่องและก็รายงานผลให้ทราบโดยเร็ว
ประกอบกับให้ผู้บังคับบัญชาทุกส่วนเข้มงวดกวดขัน
ความประพฤติวินัยตำรวจในสังกัด
อย่าให้เกิดเหตุเช่นนี้ขึ้นมาอีกเด็ดขาด
โดยตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่บังคับใช้กฎหมายด้วยความยุติธรรม
และเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงนะคะ